มาดูความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านลอตเตอรี่สามสิบล้านกันหน่อย
นึกว่าโยงเรื่องความเชื่อ
จำคำพูดของครูปีชาได้เสมอ
ความเชื่อกับความจริงเราต้องแยกแยะให้ออก
อ่าเรื่องนี้นะคะก็คือวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ
ก็จะมีเจ๊บ้าบินแล้วก็คุณครูปีชา
มีนัดเข้ามารายงานตัวที่สารอาญา
แต่ทีนี้มีข่าวออกมาบอกว่าทนายความของเจ๊บ้าบินเนี่ย
ถอนตัวไปแล้วไม่ทำคดีให้แล้ว
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามทนายความ
ทนายความบอกไม่เป็นความจริงนะเรื่องนี้ไม่ได้ถอนตัวออกไปนะคะ
ทนายก็คือนายสุชพงศ์บุญเสริม
ทนายความส่วนตัวของนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
ลอตเตอรี่ในจังหวัดกาญจนบุรีและเป็นพยานคนสำคัญของฝั่งครูปรีชา
แจ้งกรณีที่มีข่าวลือบอกว่าถอนตัวจากการเป็นทนาย
ให้กับเจ๊บ้าบินบอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
นายสุชพงศ์กล่าวว่าตอนนี้เจ๊บ้าบิน
ถูกดำเนินคดี สาม ข้อหาคือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ซึ่งสารอาญาอนุมัติออกหมายจับพร้อมครูปรีชา
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
โดยทนายจะพาเจ๊บ้าบินไปรายงานตัวต่อสารอาญาตามนัด

เพื่อจะให้รับทราบว่าพนักงานอายการ
จะมีการสั่งฟ้องหรือไม่

ที่จะต้องมีนัดรายงานตัวพรุ่งนี้เหมือนกัน
ก็คือครูก็คือคุณครูปริชาไคร่ครวน
ยืนยันค่ะบอกว่า สิบเก้า เมษายนนี้ แปดโมงครึ่ง

สำหรับการรายงานตัวที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เป็นการไปรายงานตัวนัดสุดท้ายตามปกติ
โดยจะไปพร้อมกับทนายความค่ะ

ที่คุณครูปรีชาเปิดเผยออกมาด้วยบอกช่วงนี้เป็นช่วงของปิดภาคเรียน
ยืนยันนะคะว่าหนังสือเล่มนี้จะไม่ได้เป็นการก้าวไก่คดีหวย สามสิบ ล้าน
แต่ตั้งใจว่าอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวให้เป็นความรู้เป็นความคิดเห็น
และประสบการณ์ในการต่อสู้คดีเท่านั้นเอง
เพราะถือว่าจะเป็นความรู้สำหรับคนที่มีคดีความ
ส่วนตัวไม่คิดว่าจะต้องมาพบกับเรื่องแบบนี้
หากหนังสือเล่มนี้ถูกเผยแพร่ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมให้ได้ศึกษาต่อไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนเกี่ยวข้องกับคดีนี้แบบอ้อม
ก็คือนายสุกิตภูลศรีเกษมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
เมื่อวานนี้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินค่ะ
เพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ในข้อหานำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
กรณีเรื่องของคลิปฟ้าหรือเปล่า

แล้วก็เอาหลักฐานเป็นคลิปเสียงแล้วก็เป็นคลิปภาพ
ที่นายอัจฉริยะโพสต์ลงในเพจมีข้อความเข้าข่ายกล่าวหาว่านายสุกิจ
ปลอมวุฒิการศึกษาโกงปริญญามหาวิทยาลัยสยาม
และอาจารย์มหาวิทยาลัยรามคำแหงบอกเอาเรื่องนี้ไปใช้ประโยชน์
ซึ่งข้อมูลดังกล่าวค่ะทนายสุกิตบอกไม่เป็นความจริง
ถือเป็นการดูถูกดูหมินสถาบันการศึกษาไปด้วย
โดยหลังจากนี้ตำรวจจะเรียกตัวนายอัจฉริยะมาสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ
ส่วนวันนี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ทีมโคศกอายการจะมีนัดแถลงข่าวนะคะที่ห้องประชุม หนึ่งร้อย ปีชั้น สี่
สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดา แถลงถึงคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
เป็นสำนวนของคุณครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินนะคะ
หลังจากที่จะครบฝากขังครั้งสุดท้ายแล้ว
ผู้ต้องหาทั้งสองคนทางคดีเนี่ยทางอายการจะดำเนินการอย่างไร

ติดตามความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะแม้ว่าเรื่องนี้จะเผลาซาซาลงไปบ้างแล้วก็ตามนะฮะ